คดีหญิงไก่อีกนิดนึงค่ะเพราะว่าจากเรื่องนี้เนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลเหยื่อค้ามนุษย์จากหญิงไก่นะคะ
นอกจากนี้ทนายสงการก็ได้นำตัวเหยื่อจากหญิงไก่เหมือนกันไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
นายสงกรานต์ อัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และคณะทนายความรวม หก คน
จะพาเหยื่อของหญิงไก่รวม แปด คน ที่ถูกนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์นายจ้าง
เข้าพบพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบและพลตำรวจโทสานิตมหถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อให้ตรวจสอบการทำงานของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์บอกว่าให้พนักงานสอบสวนไตร่ตรองและตรวจสอบ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาในหลายมิติเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ที่รับแจ้งความในคดีที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่
สอบสวนเบื้องต้นพบว่าพนักงานสอบสวนนายนี้มีพิรุธจริงค่ะ

ได้มอบหมายให้เจรตำรวจแห่งชาติ

เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะรู้ผลการตรวจสอบ

พนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างรอบครอบรัดกลุ่ม

ของผู้ถูกกล่าวหาที่อาจไม่มีโอกาสต่อสู้
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแลเหยื่อ
ที่ได้รับผลกระทบที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์
ซึ่งเกิดจากการกระทำของหญิงไก่

แต่ละจังหวัดลงพื้นที่พูดคุยกับเหยื่อในเชิงจิตวิทยา

หรือคลายความหวาดระแวงที่เกิดขึ้น
พลตำรวจเอกอดุลบอกนะคะว่านอกจากการตรวจเยี่ยมครอบครัวของเหยื่อค้ามนุษย์ในครั้งนี้

หรือการอำนวยความสะดวกด้านการศึกษาด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็ได้สั่งการไปยังที่พมในพื้นที่ภาคเหนือ

ให้สำรวจสภาพความเป็นอยู่ของชาวเขา
ที่อาจจะมีผู้ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์เพิ่มเติมด้วย